จบข่าวเย็นไทยรัฐหกโมงเย็นวันนี้ก็อย่าลืมชมนะคะ
วาไรตี้เกมโชว์ประกันวิสัยทัศน์ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในตอนที่สองค่ะฮะ
ผู้ว่ามหานครท้าด่วนนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมจะได้พบกับผู้สมัครอีกสี่คน
คุณวิโรธลักษณะดีศรดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
นางสาวรสนาโตศิตระกูลและนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีค่ะ
มาดูกันนะคะว่าน้าเนกเกรดเสพสวัสดิ์ปาลักวงนายุธยา
จะทำยังไงให้ผู้สมัครออกมาวาดลวดลาย
แบบที่คุณผู้ชมจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีคำตอบหนึ่งเดียวในดวงใจ
ผู้ว่ามหานครคนต่อไปด้วยว่าจะเป็นใครนะคะ
ใครที่ติดตามตอนแรกมาแล้วตอนที่สองห้ามพลาดค่ะ
มีเสียงกระซิบมาบอกสนุกกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นเปิดทีวียาวไปได้เลยค่ะนะคะ
ผู้ว่ามหานครท้าด่วนก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกา

ไม่เหมือนมาดีเบตเนาะเหมือนมาฮามากกว่านะครับ
เรารู้สึกว่าสนุกแล้วก็ผ่อนคลายดีนะคะ
สนุกอย่างนี้พลาดไม่ได้แล้วครับ
ออนไลน์ของท่านเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งเป็นคลิปวิดีโอพิมพ์บอกมาหน่อยว่าปัญหาของท่านอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็แฮชแท็กนี้ครับสำคัญนะ เรียนผู้ว่ามหานครนะครับ อย่าพลาดครับปัญหาของท่านจะได้